คดีของน้องชมพู่เราเองก็ยังคงตามกันต่อนะฮะ
ล่าสุดก็ได้หลักฐานอีกหนึ่งชิ้นขึ้นมาเป็นเสื้อสีส้ม
เป็นเสื้อแถมจากรถไถยี่ห้อหนึ่ง
ตำรวจก็เอาไปตรวจสอบอยู่ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องชมพู่อย่างไร
จะสามารถสาวไปถึงคนร้ายได้หรือเปล่า
ทีมข่าวเราเองก็ต้องประสานกับศูนย์ของที่ขายรถไถ
ว่าเคยขายให้กับใครไปบ้าง

ตรวจสอบไปตรวจสอบมามีบุคคลที่มีเสื้อคล้ายกันเนี่ยเจ็ดคนด้วยกัน
ไปดูว่าเจ็ดคนนี้เป็นใครบ้างและเขาจะพูดอย่างไรนะครับ
จากการที่ประสานข้อมูลกันกับศูนย์ขายรถไถทั้งในแล้วก็นอกจังหวัดมุกดาหาร
ในรอบพื้นที่บ้านกกอกเองเนี่ยมีการยืนยันแล้วนะฮะว่า
เสื้อที่แจกไปจากการซื้อรถไถเนี่ยมันมีสีและลายแตกต่างกันในช่วงของปี
สีขาวบ้างเทาบ้างแต่ก็มีสีส้มเนี่ยแซมเข้าไปเสมอแหละนะครับ
ทีนี้เสื้อสีส้มที่ไปเจอซุกในขอนไม้ริมห้วยบุงในพื้นที่ต่อเนื่องกับภูเหล็กไฟที่มุกดาหารที่ใกล้กับบ้านบ้านกกอกเนี่ยนะฮะ
มีคนซื้อรถไถแล้วได้รับเสื้อแบบนั้นเนี่ยสามคนนะครับ
คนแรกคือในแถน บอกว่าเสื้อสีส้มที่ได้มาเนี่ยนะมันก็คล้ายกันกับของตัวเขาเหมือนกันที่ทิ้งเอาไว้ในกระท่อมกลางสวนยางไม่ไกลจากจุดที่ไปเจอเหมือนกันนะฮะเขาก็บอกว่ามันคล้ายกัน
คนที่สองพ่อแบมพ่อแบมบอกว่าซื้อรถไถมาแล้วก็ได้เสื้อแถมมาจริงแต่เป็นคนละรุ่นกันโดยเป็นสีเทา นะฮะแล้วก็แถบส้ม
คนที่สามคือในหลบบอกว่าซื้อรถไถมาแล้วก็ได้เสื้อมาแต่เป็นเสื้อสีฟ้าไม่ใช่สีส้มเขาก็โชว์แบบนี้ อันนี้สามคนที่ได้เสื้อแถมจากการซื้อรถไถไป นะมีทั้งคล้ายแล้วก็ไม่เหมือนเลย อ่า ค่ะ
ขณะที่คนที่ซื้อรถไถแล้วได้เสื้อแถมมาจากร้านคูโบต้าเจริญชัยที่มุกดาหารเองเนี่ยมีสองคน คนแรกก็คือพ่อของน้องชมพู่เองนี่มันก็คล้ายแต่ก็ยืนยันว่าเสื้อสีมันเดียวกันก็จริงแต่ลายสกรีนมันคนละร้านกันมันก็เลยข้อความไม่เหมือนกัน นะฮะ ค่ะ
คนที่สองนายนุ้ยนายนุ้ยไปซื้อรถไถมาแล้วได้เสื้อแถมสีส้มเหมือนกันแต่ยืนยันว่าตัวเขาเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องชมพู่และพร้อมจะให้ความร่วมมือกับตำรวจนะครับอันนี้ก็ผ่านไปแล้ว
ทีนี้ยังมีอีกสองร้านร้านละคนที่มีเสื้อลักษณะคล้ายๆกันนะฮะก็คือแม่อยู่แม่อยู่เขาบอกว่าคนนี้แม่อยู่ ลูกเขยไปซื้อรถไถมาจากศูนย์คูโบต้าที่กาฬสินธุ์ซึ่งยอมรับว่ามีเสื้อสีส้มจริงแต่มันคนละแบบเห็นแล้วใช่ไหมเขาก็โชว์ให้ดูมันไม่มีแถบขาวแต่เป็นแถบสีดำนะได้เสื้อมาจากการชิงโชคอีกคนนึงคือพ่อยูนพ่อยูนก็บอกว่าลูกชายเนี่ยซื้อรถไถมาจากศูนย์คูโบต้าบ้านดุงที่อุดร
ก็ได้เสื้อมานะแต่เป็นแจ็คเก็ตสีดำนะแล้วก็สีส้มซึ่งเป็นคนละแบบกันคือตรงนี้นะ คนละแบบกันกับที่พบใต้ขอนไม้ที่เจอใกล้กับบ้านกกอกอันนี้ก็ ไล่เลียงว่าเป็นแบบนี้ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เสื้อส้มที่ยังคงเป็นปริศนาเนี่ยนะคะอย่างที่คุณไล่มาคือมีทั้งหมดเจ็ดคนใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะหนึ่งในเจ็ดคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวน่าสนใจเขายอมรับแล้วนะ ว่าเสื้อส้มที่เป็นปริศนาก่อนหน้านี้เป็นของเขาเอง เขาเอาไปวางใกล้กับที่ชาวบ้านไปพบเสื้อเนี่ย สักประมาณสองร้อยเมตรแต่วางไว้ตั้งแต่ปีก่อนนู้นครับ อ่า อืม
บอกว่ามันคือกระท่อมที่กลางสวนยางใช่ไหม ใช่
อืม ผู้ชายคนนี้ที่ยอมรับชื่อว่านายแถนนายแถนเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ เขายอมรับกับไทยรัฐทีวีว่าเสื้อที่พบตรงขอนไม้เนี่ยคล้ายกับเสื้อของเขาที่นำไปทิ้งไว้ที่กระท่อมในสวนยางพาราเมื่อปีที่แล้วอยู่ห่างจากจุดที่ชาวบ้านไปพบเสื้อใต้ขอนไม้สองร้อยเมตรอย่างที่บอกไป แล้วนายแถนบอกว่าหากเสื้อตัวเนี้ย

ข้อมูลไม่เป็นไรเราคุยกับแม่น้องชมพู่แม่น้องชมพู่บอกว่าคือไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นที่ว่านายแถนออกมายอมรับว่าเสื้อที่ชาวบ้านไปเจออยู่ใต้ขอนไม้เป็นของตัวเองเนี่ย
แม่บอกว่าจริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้สงสัยในตัวนายแถนนะคะเพราะนายแถนเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีคนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่นายแถนคนนี้จะมาทำร้ายน้องชมพู่นะคะ
ทีนี้เราก็ถามต่อว่าอ้าวแม่ถ้าเกิดว่าแม่เชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่านายแถนเนี่ยจะมาทำร้ายน้องชมพู่เพราะว่านายแถนเองก็ยอมรับว่าเสื้อตัวนั้นเป็นของตัวเองนะคะ
แต่ก็ต้องพิสูจน์กันต่อนะว่าใช่หรือเปล่าจริงแล้วเนี่ย เราถามแม่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วไอ้เสื้อตัวนี้มันไม่เกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นกับคดีเลย
แม่บอก ถามแม่มันจะรู้สึกยังไงแม่บอกว่าคือรู้สึกท้อเหมือนกันนะถ้ามันไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีท้อแต่ไม่ยอมถอยเพราะเชื่อมั่นว่าจริงๆแล้วตำรวจนั่นแหละน่าจะรู้ดีว่าตอนนี้ใครที่ไปเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่แล้วตำรวจน่าจะมีหลักฐานอื่นๆที่จะสามารถนำไปสู่การจับกุมตัวคนร้ายได้ในที่สุดค่ะ ก็คงจะยืดยาวไปอีกค่ะถ้าเกิดว่าเสื้อนั่นไม่เกี่ยวข้อง
ชมพู่จะถอดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เขาแต่ถ้าเขายอมรับว่าเป็นเสื้อเขามันก็ต้องมีเหตุผล
แม่ก็คิดว่าเขาน่าจะจำเสื้อของตัวเองได้นะพี่เขาก็เป็นคนดีนะอาจจะเป็นคนที่ พูดน้อย พูดไม่ค่อยเก่ง
เขาก็รักครอบครัวก็มีลูกสาวเหมือนกัน
คือตอนนี้เนี่ยแม้ว่าตัวในแถนเองจะยอมรับว่าเสื้อเนี่ยคล้ายกับของตัวเอง
นำไปทิ้งไว้ในกระท่อมในสวนยางพาราแล้วมีคนไปเจอใต้ขอนไม้เนี่ยเป็นของตัวเองหรือเปล่า

ตำรวจบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ขนที่ไปเจอบนเสื้อที่ชาวบ้านไปพบ
พูดถึงเรื่องของเสื้อต่อเนื่องกันไปเลยเนี่ยนะคะ
แม้ว่าในแถนจะออกมายอมรับแล้ว

เอาไปทิ้งไว้ในกระท่อมแห่ง๑
ซึ่งห่างจากจุดที่พบเสื้อล่าสุดประมาณ

แต่ว่าคนก็ยังคลางแคลงใจ

เพราะในครอบครัวของน้องชมพู่เอง
ก็มีเสื้อสีส้มลักษณะแบบเดียวกันเลย
สกรีนด้านหน้าด้านหลังคือเหมือนกันเลยเนี่ยนะคะ
แม่ไปเจอว่าเนี้ยก็พ่อไงก็ใส่ไงก็เสื้อแบบเดียวกันเนี้ย ภาพที่แม่ชมพู่เซลฟี่ตัวเองแล้วก็ติดคุณพ่ออยู่ข้างหลังตอนเกี่ยวข้าว
เสื้อมันก็แม้มันก็ช่างเหมาะเจาะเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะและแม้ว่าคุณพ่อจะออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ว่าเสื้อตัวนี้เคยมีจริง
แล้วพอเคยใส่เข้าไปเนี่ยใส่ครั้งเดียวใส่ไปทำนาเนี่ย
มันใส่ไม่สะดวกก็เลยไม่ได้เออก็เอาให้คุณแม่ไปแล้วเนี่ย
เสื้อตัวนี้มันก็ยังอยู่แม้ว่าคุณพ่อจะชี้แจงแล้ว

ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณพ่อเพิ่มเติมค่ะ
คุณพ่อตัดเพาะเลยนะบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงลูก
คิดอยู่ตลอดว่าใครที่ทำลูกสาวลงคอ
หัวอกคนเป็นพ่อแค่ลูกสะดุดล้มเจ็บก็เจ็บแทนแล้ว
แต่นี่ลูกตายค่ะคนก็ยังมาสงสัยต่อเนื่องอีก
แม้ว่าจะชี้แจงไปแล้ว
พ่อก็เลยบอกหลังจากนี้ก็ไม่รู้จะชี้แจงอย่างไรแล้วนะ

ขอแค่คนในครอบครัวเข้าใจก็พอฟังเสียงพ่อค่ะ พ่อก็เสียใจนะ ถ้าคนเป็นพ่อก็คงจะรู้นะว่า มีลูก คนคนเล็กสุดสุดท้องนี่จะรักแค่ไหน คนเป็นพ่อ คนเป็นพ่อต้องคิดได้ครับมันปวดหัวใจครับถ้าจะตีลูก

พ่อพูดคือประโยคสุดท้ายเนี่ยพ่อพูดถึง
คนที่มีคนมาบอกว่าพ่อใช้

อะไรสักอย่างเนี่ยตีน้องจนตายเนี่ย
พ่อยังบอกเลยถ้าให้พ่อตีลูกจนตายเนี่ยนะ
นอกจากนี้ค่ะพ่อบอกว่าตำรวจไทยเก่ง

เพื่อให้มันครอบคลุมทุกด้านนะคุณผู้ชม
เราก็ต้องไปถามหมอธรรมตาทิพย์
ซึ่งเขาก็เคยเข้ายานเห็นอย่างนั้นอย่างนี้มาแล้ว
ก็เลยต้องไปถามว่าคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อสีส้ม

เห็นคนที่เอาไปซุกซ่อนไว้วางไว้หรือเปล่านะฮะ
หมอธรรมตาทิพย์บอกกับทีมข่าวบอกว่า
เสื้อสีส้มที่ไปเจอวางเอาไว้เนี่ยนะ

ผิวคล้ำดำอายุสามสิบกว่าปี

แต่บอกไม่ได้เลยว่ารอยสักอยู่ด้านหน้า
หรือว่าด้านหลังเราก็สเก็ตภาพตามที่หมอทำเขาบอก
ส่วนจะบอกว่าตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย
ยังบอกไม่ได้เหมือนกันแต่ที่มันชัดเจนก็คือว่า
คนที่เอาไปทิ้งเอาไว้เนี่ยทำแบบรีบร้อนอะรีบทิ้งรีบไปนะฮะ
ส่วนการที่เสื้อนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องชมพู่หรือเปล่า
หมอธรรมบอกว่าบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ถึงเจตนาของคนที่เอาไปทิ้ง
แต่ที่สัมผัสได้คือคนนั้นเนี่ยที่เอาไปทิ้งเนี่ย
แค้นครอบครัวของชมพู่เป็นอย่างมากนะฮะ อ่าทีนี้คุณผู้ชมกลับมาเรื่องของ
พู่ค่ะเพราะผู้การมุกดาหารบอกว่า
เสื้อสีส้มในวันที่น้องหายไป

ว่าผู้การจังหวัดมุกดาหารบอกว่าเด็กเหล่านั้นจำวันผิด
คือเห็นผู้ชายเสื้อสีส้มหลังจากที่น้องชมพู่หายไปแล้ว
ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเสื้อสีส้มเนี่ยไม่มีความหมายแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีแล้วเพราะฉะนั้นจบไปเลย

ส่วนกรณีที่คุณศิราเจนจาคะประธานกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
แล้วก็สิทธิมนุษยชนของสภาพผู้แทนราชดร
ข้อสันนิษฐานคล้ายกับหลายคนบอกว่าน้องอาจจะเดินขึ้นไปแล้วหลงขึ้นไปเองหรือเปล่า
เรื่องนี้คุณศิราบอกว่าจริงแล้วผมเนี่ยนะเดินขึ้นไปเอาล่ะอุปสรรคมันก็เยอะเหลือเกิน
ผมนี่เหนื่อยมากถึงขั้นว่าต้องนั่งแล้วเอาแป้งมาโรยตัวคุณเหงื่อเต็มตัวเลยนะคะเพราะมันเหนียวมันเนอะ
ทีนี้คุณศิระบอกเลยว่าคือไม่กล้าฟันธงเหมือนกันนะว่าน้องเนี่ยเดินขึ้นมาได้เองหรือเปล่าแต่เดี๋ยวขอเก็บข้อมูลแล้วก็รอตำรวจตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งคือก็ต้องใช้เวลาค่ะ

ก็ตามกันต่อไปแล้วฮะหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเข้ามามันเกี่ยวข้องก็เก็บเอาไว้ไม่เกี่ยวข้องก็ตัดทิ้งไปแล้วก็นำเสนออย่างรอบด้านให้รับชมกัน ใช่ครับ ค่อยๆต่อจิ๊กซอว์กันนะ ค่ะ